เมื่อวานนี้ก็เห็นบรรยากาศของแหม่สองพักใหญ่
อันดับหนึ่งอันดับสองเขาก็แถลงข่าวโต้กันไปโต้กันมา
ส่วนตัวแปรสำคัญเองก็ฉายเดี่ยวเหมือนกันคุณมิ่งขวัญ
คือต้องบอกว่าตอนแรกที่เขาจัดสูตรกันเอาไว้
คาดว่าตอนที่มาแถลงข่าวหมู่ของกลุ่มพักเพื่อไทย
จะได้เห็นหน้าของคุณมิ่งขวัญด้วยปรากฏว่าไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอเลยหลายคนก็เริ่มร้อนรนแล้วว่าเอ๊ะหรือจะมีการโยกย้ายข้าง
หรือว่าเขาจะไปรอแถลงตอนเย็นพร้อมกับอีกพักหนึ่งหรือเปล่า
ปรากฏว่าเขาไปตั้งโต๊ะแถลงเดี่ยวจ้

มีคนก็มาคอมเมนต์เหมือนกันไงว่าเอ้าจะให้มารวมกันหลายคนก็ไม่เด่นนะสิ

ก็เลยมีการแถลงออกมานะคะเป็นการยืนยันจากคุณมิ่งขวัญหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่นี่แหละค่ะว่า
ไม่มีการกลับคำไม่มีการโยกย้ายไปไหนอยู่กับพักประชาธิปไตยนี่แหละค่ะ
พักการเมืองหกพักเมื่อวานนี้นะคะมีตั้งแต่พลตำรวจโทวิโรธเปล่าอิน
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
มีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมกับเลขาทางพักอนาคตใหม่
นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าภักดิ์เพื่อชาติ

หัวหน้าพักพลังปวงชนไทยที่มีพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัฒน์

เขาประกาศเนี่ยนั่งเรียงกันเลยลงนามในส่วนที่สัญญาเลยนะ

ลงนามสัตยาบันเลยร่วมมือกันตั้งรัฐบาล
แกนนำแน่นอนคือพักเพื่อไทยเพราะว่าถือเป็นพักเสียงข้างมาก
ที่ได้เสียงสอสอเขตมากที่สุด
ทีนี้เขาก็ยืนยันกันบอกว่าตอนนี้ได้รวบรวมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเกินกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียงแล้ว
ตั้งใจมีจุดประสงค์เดียวคือหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราทุกพรรคเนี่ยเราได้เก็บคะแนนดิบของพวกเราไว้แล้ว เพื่อป้องกันการที่จะ ถูก บิดเบือน แล้วก็ถูกการโกงคะแนนนะครับ พรรคอนาคตใหม่สนับสนุนแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือ
นายกรัฐมนตรีเราเห็นว่านายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทย

ไม่ว่า สถานการณ์จะเป็นเช่นไรก็ตามนะครับ
แล้วก็ขอเรียกร้องให้ พรรคการเมืองต่างๆที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหญ่พรรคอะไรมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ขอให้ท่านคำนึงถึงว่าการที่ท่านตั้งพรรคการ
ตอนแถลงข่าวก็ให้หัวหน้าพักพูดทุกคนแหละ
นะพูดทีละคนทีละคน
ถึงถึงแนวทางที่มาร่วมมือกันหลังเสร็จสิ้นแถลงข่าวนะฮะ
เพื่อไทยก็ยังนัดประชุมว่าที่สอสอแล้วก็สมาชิกด้วยนะครับ
โดยคุณหญิงสุดารัฐเองก็ ได้ให้ว่าที่สอสอที่ชนะเลือกตั้งเนี่ย
ลงนามในปฏิญญาของพักเพื่อไทยที่จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และคณะโดยเด็ดขาดรวมถึงไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
โดยให้ทุกคนลงชื่อในเอกสารปฏิญญาด้วยซึ่งในการแถลงข่าวมันเป็นการลงนาม
ในส่วนของศัตยาบันของหัวหน้าพัก
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ให้ทางด้านของว่าที่สอสอลงในปฏิญญาด้วย
จะได้แบบทุกอย่างจะได้เป็นแนวทางเดียวกัน
ทีนี้หลายคนมองหาไงคะว่าคุณมิ่งขวัญยืนอยู่ตรงไหน

ซึ่งหลายคนก็พูดกันว่าเอ๊ะการที่คุณมิ่งขวัญไม่มาลง
สัตยาบันกับพรรคอีกหกพรรคนี่แปลว่าจะย้ายข้างหรือเปล่า เรื่องนี้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ก็แถลงเปิดใจเลยนะคะ
ตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยบอกว่า
เขาเป็นคนรักษาคำพูดพูดคำไหนก็คำนั้นแหละ
ที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมแถลงข่าวกับหกพักการเมืองเนี่ย
เพราะว่าการนัดหมายมันกระทันหันไปหน่อย
มันมีคิวอื่นอยู่ไปไม่ทัน
แต่เขาเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นแล้วก็ถามด้วยว่า
เซ็นสัญญาไปแต่ถ้าไม่รักษาคำพูดมันก็เท่านั้นแหละ อืม

เจตนารมณ์ของของผมแล้วก็ พรรคเศรษฐกิจใหม่นะ
ชัดเจนตั้งแต่ต้น ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำงานกัน

เราจะอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
จับมือกับการประกาศรวมตัวเจ็ดพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ใช่ไหมคะ

ครับอยากได้แค่นี้ใช่ไหม
อย่ามาบอกว่าผมไม่ไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกครับ
แล้วไม่ต้องกลัวคนอย่างผมรักษาคำพูดคำไหนคำนั้น

ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้

ตอนบ่ายไงตอนบ่าย
ทั้งนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักแล้วก็นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ
เลขาธิการพักเองก็ยืนยัน
ยืนยันว่ามีเวลาที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุด
ในการจัดตั้งรัฐบาลยังมีเวลาอยู่
ช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างการคุยกันกับแต่ละพักอยู่
เพราะว่ายังไม่มีใครทราบคะแนนเสียงว่าอย่างเป็นทางการได้เท่าไหร่
ตราบใดที่กรกตยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
มั่นใจว่าฝั่งเขาก็สามารถจะรวบรวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายประเด็จการ
เพราะพวกตนได้เดินตามคำรองของระบอบประชาธิปไตยแล้ว
แต่เห็นว่าผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกตอนนี้คนเดียวคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น
นอถึงเป็นประชาธิปไตยแล้วใช้สิทธิ์อะไร มาเรียกตัวเองว่าเป็นฝั่ง
ประชาธิปไตย และเรียกคนอื่นที่
แล้วก็มีบรรยายงานด้วยนะครับว่าหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้น
ก็นัดกันทานข้าวทานอาหารเย็น

อื่นที่เตรียมที่จะดึงเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลนี่ฮะ มีใครบ้างดูสิฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าตากันละกันหน้าตาคุ้นกันอยู่หลายคนเห็นกันอยู่นะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมนายยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความเป็นไปได้ของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
โดยอาจารย์ยุทธพรบอกนะคะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียงเนี่ยมันถือเป็นคะแนนปริ่มน้ำ
และที่สำคัญตอนนี้ตัวแปรสำคัญอาจจะไม่ใช่ภูมิใจไทยแล้วนะอาจจะเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการนับคะแนนจากกกต.
เพราะเมื่อสักครู่นี้พลังประชารัฐก็บอกใช่ไหมว่ามันยังเหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกกตเองก็ได้ชี้แจงเหมือนกันว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะบวกลบเพิ่มมากน้อยเท่าไหร่
และถ้าหากพักเพื่อไทยจะไม่ได้สอสอปาร์ตี้ลิสต์เลย
ก็จะทำให้ไม่สามารถควบคุมสมาชิกพักในรัฐสภาได้
มันก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์งูเห่าในพักเพื่อไทยเกิดขึ้น
ส่วนตัวชี้วัดสำคัญพรรคภูมิใจไทยที่ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
อยากจะได้มาเข้าร่วมเนี่ยนะคะ เพราะว่าคะแนนถ้าได้เมื่อมาเข้าร่วมเมื่อไหร่เนี่ยแตะสามร้อยเสียงแน่นอน
รัฐบาลก็จะมีเสถียรภาพและเป็นรัฐบาลที่มั่นคงแน่นอน
ก็ต้องรอดูก่อนตอนนี้เขาเงียบเหลือเกิน
ท่าทีเขาเงียบเหลือเกินนะคะสำหรับทางฝั่งพักภูมิใจไทย
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเรื่องประเด็นว่าตกลงแล้วฝั่งไหนกันแน่ที่ได้คะแนนเสียงข้างมาก
ถ้าลองไปดูในประเทศอื่นจำได้ไหมตอนเลือกตั้งโดนัลดทรัมป์
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเนี่ยทรัมป์ฝั่งพักของทรัมป์คือ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ใครคือประธานาธิบดี

อันนี้ก็ต้องดูต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ระบบไหนเขาใช้ระบบไหนก็ลองเปรียบเทียบกันดูในหลายประเทศ
แต่ที่ผ่านมาเราก็ใช้ให้สอสอมากสุดตั้งรัฐบาลไง